คือต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจได้อย่างดีเลยนะครับ
สำหรับใครที่คิดจะทำอะไรพิเรนพิเรน
แล้วสุ่มเสี่ยงว่าจะเป็นอันตรายกับคนรอบข้าง
สุ่มเสี่ยงว่าจะเป็นความผิดที่ผิดตามกฎหมายเนี่ยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเกิดเหตุการณ์มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
สวมเสื้อวินมอเตอร์ไซค์นะคุณผู้ชม
นี่ค่ะพฤติกรรมก็เป็นแบบนี้ค่ะ

แล้วดูสิมือก็ปล่อยแฮนด์รถไม่ได้ควบคุมรถเลยค่ะ
คือมันอันตรายต่อตัวเองและเพื่อนร่วมทางนะคะ
คลิปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่สนประเวศล่าสุด
หนุ่มคนนี้เดินทางมอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
เขาบอกว่าคือที่ทำแบบนี้ก็ไม่ได้คิดนะ
ว่าจะมีใครมาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานแบบนี้

ให้หนักก่อนที่จะทำอะไรในลักษณะแบบนี้เนี่ย
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยถูกแจ้งข้อหาถึงห้าข้อหาด้วยกันนะคะ
มีอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกว่าจะได้เงินแล้วเนี่ย
ถูกแจ้งห้าข้อหาเป็นคดีความแล้วต้องมีการเสียค่าปรับอีก
อ้าวต้องหาเงินเพิ่มอีกหลายวันเลยนะ

ใช่ค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนศรีนครินนะคะ
มุ่งหน้าลาดกระบังขาออกระหว่างซอยอ่อนนุชห้าสิบเจ็ดค่ะ
คือคลิปความยาวสักประมาณสิบสองวินาที
จริงแล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือสามสิบมกราคมที่ผ่านมานะคะ
แต่อาจจะเพิ่งมีการแชร์กันเยอะในโลกออนไลน์นะคะ
เราเองก็อยากให้คุณผู้ชมเห็นว่าลักษณะแบบนี้เนี่ย
คือเป็นพฤติกรรมไม่ควรเรียนแบบนะคะ
ทีนี้เนี่ยล่าสุดค่ะคนที่ก่อเหตุก็คือเนี่ยคนนี้นะคะ
ก็คือนายกัณพักเกรดชมอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
เดินทางไปมอบตัวกับตำรวจสนประเวทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่มอบตัวคนก่อเหตุก็คือนายกัณพัฒน์เนี่ย
ก็เนี่ยคุณผู้ชมรู้สึกผิดนะ
หน้าก้มตายกมือไหว้ขอโทษบอกว่ารู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเอง
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดจากความคึกขนอง
ขอสังคมให้อภัยและไม่ควรที่จะทำเป็นแบบอย่าง
ทีนี้ผู้สื่อข่าวนอกจากจะคุยกับนายกัณพัฒน์แล้วเนี่ยนะคะ
ก็ไปคุยกับคุณแม่ของนายกัณพัก
ก็คือนางพิษสมัยรัตนวงศ์
คุณแม่บอกว่าคือการเข้ามอบตัวกับตำรวจในวันนี้เนี่ย
เนื่องจากว่านายกัณพักรู้สึกสำนึกผิด
ลูกชายเดินทางมามอบตัวกับตำรวจด้วยตัวเอง
รู้สึกตกใจกับการกระทำของลูกชาย
คุณแม่บอกว่าก็ไม่ขอให้สังคมให้อภัยกับการกระทำของลูก
เพราะก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายต่อตนเองและผู้อื่น
ในวันนี้เนี่ยคือต้องให้สังคมแล้วค่ะ
เป็นคนตัดสินว่าจะยังไง
คือตัวคุณแม่เองก็บอกว่าคุณแม่สำนึกผิด
ไม่ขอให้สังคมให้อภัยไม่เข้าข้างลูกก็ขึ้นอยู่กับสังคมนะคะ
แต่เอาล่ะก็สังคมให้อภัยนะเขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนะ

คุณแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยนายกัณพักจบการศึกษาระดับปริญญาตรีเอก
เอกภาระศึกษาตอนนี้อยู่ระหว่างการหางาน
ยังไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งก็เลยมาขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แล้วก็น่าจะเพราะความคึกขนองก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับกับสังคมนะครับ ที่ทำไปด้วยความคึกคะนองครับ โดยไม่ฉุกคิดว่าจะเป็นอันตราย
โดยคิดว่าจะเป็นอันตรายกับคนใช้ถนนร่วมทางครับ
แล้วก็ขอโทษวินโดยที่ทำให้เสียชื่อครับ
แล้วต่อไปก็จะไม่ทำอีกแล้วครับผม
เข้ามาเองเข้ามาเองว่าเขามายอมรับสารภาพว่าเขาผิดจริง แม่ไม่ได้บังคับให้เขามาเขาเห็นคลิปแล้วเออเขาอยากมาว่าเออเขาผิดจริง

เราจะไปบอกให้คนอื่นให้อภัยเรามันก็ไม่ได้แต่เราผิดจริงเราก็ต้องยอมรับผิด
แล้วแต่คนจะคิดนะคะ แต่ความรู้สึกของเราเราว่าเราผิดเต็มร้อยเต็มเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่แล้วแต่ใครจะว่าแต่ว่าเราผิดลูกเราผิดเราก็ว่าผิด
คุณแม่พูดดีนะคะลูกเราผิดก็ว่าไปตามผิดคือก็ต้องลงโทษนะคะ
คือไม่ใช่ลักษณะพ่อแม่รังแก่ฉันลูกฉันผิดก็ไม่ผิดนะคะ
ลูกฉันทำอะไรก็ไม่ผิดคือผิดก็ว่าผิดนะคะปล่อยให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงครามผู้กำกับสนประเวศบอกว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยหลังจากที่คลิปนี้มันปรากฏออกมาผ่านสื่อเนี่ย
ก็ให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบวินจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่อ่อนนุช
จนกระทั่งไปทราบว่าผู้ชายในคลิปเนี่ยก็คือนายกัณพักเกต
ชมเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างวินสายสัมพันธ์ซอยศรีนครินทร์
เบอร์สิบเก้าเนี่ยเสื้อวินของเขานะ
เบื้องต้นเนี่ยภูมิกับสนประเวศบอกว่าก็ได้มีการแจ้ง ห้า ข้อหากับนายคนนี้เนี่ยนะคะ
ข้อหาแรกเนี่ยคุณผู้ชมตามกราฟิกเลยนะ
ลองคำนวณดูนะคะว่าค่าใช้จ่ายที่ต้องไปเสียค่าปรับเท่าไหร่
ขับรถโดยประมาทหรือหวาดเสียวโทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

ขับรถโดยไม่สวมหมวกนิรภัยโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
ใช้รถไม่จัดทำประกันภัยภาคบังคับ
ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถปี สองพันห้าร้อย
อันนี้โทษปรับคือไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ข้อหาสุดท้ายค่ะเนี่ยคุณผู้ชม
ใช้รถที่ไม่เสียภาษีประจำปี
อันนี้โทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท

จะส่งฟ้องต่อสารจังหวัดพระขนงในเวลาเก้านาฬิกานะคะ
พร้อมกับเสนอให้ยึดรถของกลาง
ที่ผู้ก่อเหตุใช้ในการกระทำความผิดอีกด้วยเนี่ย

แต่ทีนี้เนี่ยพอเราขาดสติแล้วมันไปทำลักษณะแบบนี้เนี่ย

แล้วแถมมีคดีติดตัวด้วยมีโทษจำคุกด้วยนะ

ตอนนี้ก็มีคดีติดตัวไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ
คำนวณให้แล้วนะคะถ้าปรับแบบสูงสุดเลย

นั่นสิขับวินกี่วันกว่าจะได้ใช่ไหมคะ